สำรวจตลาดกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้ราคาสินค้าเป็นยังไง
ติดตามกับน้องใบตองในตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชม
เร่เข้ามาในตลาดเรากันหน่อยเพราะว่าจะพาไปอัปเดตราคาสินค้า
ดูสิว่าราคาสินค้าในตลาดของเราปรับขึ้นหรือปรับลดยังไงกันบ้างเนาะ
ไปดูกันที่ราคาของปลากันนะคะวันนี้
ปลาน้ำจืดนะปลานินอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่งเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
สลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
ไปดูราคาเนื้อสัตว์กันหน่อยว่าปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ
สำหรับหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
เอาเป็นว่าราคาสินค้าในวันนี้กับสัปดาห์ที่แล้ว

เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ